งั้นเดี๋ยวมาดูเรื่องราวต่อไปดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ
ตำรวจหล่อบอกต่อด้วย

ตำรวจหล่อและดีต้องบอกต่อด้วยนะคะคุณค่ะ
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าชื่นชมมาก
แล้วก็ถูกแชร์ผ่านโลกโซเชียลมากมายเลย

เขาบันทึกภาพตำรวจพ่อรูปหล่อคนนี้
สิบตำรวจตรีสุปนัทเขื่อนสอน
ผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบรามทำหน้าที่จราจร
สังกัดสถานีตำรวจภูทรแม่เสรียง

เก็บขยะใส่ถุงดำอยู่บริเวณหน้ากาดแรงแม่เสรียง
ก่อนที่คลิปนี้จะถูกแชร์ในโลกโซเชียล
พร้อมกับระบุข้อความว่าเคยเห็นบ้างไหมตำรวจเก็บขยะ
สร้างความสนใจให้กับเหล่าบรรดาคนในโซเชียลกันอย่างมากเลยนะคะ
ทั้งชื่นชมทั้งยกย่องแล้วก็เป็นกำลังใจ
ให้กับพ่อหนุ่มหล่อตำรวจรูปหล่อคนนี้กันมากมายเลยค่ะคุณ
ทางผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็เลยตามไปหาตัวของตำรวจหนุ่มหล่อคนนี้นะคะ
จนพบว่านายตำรวจคนนี้ตัวจริงเนี่ยโอ้ยคุณ

หล่อด้วยนะคะคุณแล้วก็ใจดีอีกต่างหาก
เดี๋ยวไปฟังเสียงพ่อหนุ่มในตำรวจคนนี้กันค่ะ
แรกก็ขับรถออกตรวจธรรมดาครับ
แล้วพอดีขับผ่านไปเจอตรงที่มันมีขยะเยอะ
เขากะจะไปซื้อถุงขยะใบเล็กมาเก็บ
ก็พอดีมันถุงเล็กมันไม่มีขายนะครับมีแต่ถุงใหญ่
ก็เลยเก็บไปได้สักพักนึงมันไม่เต็ม
ก็เลยว่าเสียดายเงินที่ซื้อไปก็เลยเดินเก็บไปเรื่อยครับ
พอดีมีพี่คนนึงผมก็ไม่รู้ว่าเขาแอบถ่ายอยู่ข้างหลัง
ผมมาดูคลิปอีกทีนึงก็ตกใจว่าพี่เขาแอบถ่ายเรายังไง
ที่แรกเขามาขอถ่ายตรงข้างหน้าแล้วก็ไม่ให้ครับ
ก็กลัวเป็นข่าวสุดท้ายก็เป็นข่าวจนได้
นี่โอ้โหส่งจุ๊บไปดังมากเลยนะคุณค่ะ
ต้องบอกว่าตำรวจท่านนี้คนนี้เนี่ยนะทำดีจนใครก็อยากที่จะทำตาม
วัยรุ่นเห็นเยาวชนเห็นก็ทำตามช่วยกันเก็บขยะคนละไม้คนละมือ

เพื่อบ้านเมืองของเรานะคะแถมเจ้านายเนี่ยโอ๊ยปลื้มอกปลื้มใจสุดๆเลย
นะครับแล้วก็เห็นภาพอย่างนี้อะไรที่ไม่ดีไม่เรียบร้อย
เหมือนเรานะครับคิดว่าสังคมน่าจะอยู่อยู่ดีขึ้นถ้าเราร่วมมือร่วมแรงร่วมทำนะครับเขา
ว่าไปทำถึงแม้จะนอกเหนือหน้าที่เขาก็ตาม ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆนะคะที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมปรบมือหน่อยค่ะเป็นภาพที่เราไม่ค่อยเห็นกันบ่อยนักอย่างที่บอกคุณผู้ชมค่ะในโซเชียลเนี่ยไม่ได้มีการแชร์แต่เรื่องของตำรวจอย่างงั้นอย่างงี้มี ถ่ายคล้องถ่ายคลิปอะไรที่ในทางที่มันลบ เรื่องราวดีๆเราก็มีการเผยแพร่มีการแชร์กันออกมาเหมือนกันนะ ครับอืม ครับ